กเขาของไทยเรานั้นผม
ฝึกทุกวันให้ขันดังกู้กู สอนมัน
ช่วงนี้อากาศ

เสียงดังฟังชัดจริง ๆ เดี๋ยวเตรียมแข่งทัวร์นาเมนต์ต่อไปได้เลยนี่
นกเขาคุณปาขันแล้วครับ

เพราะว่าอากาศเย็นเขาไม่ค่อยขัน

ต้องมาวอร์มเสียงวอร์มเสียงหน่อย
ว่าเดี๋ยวจะไปเตรียมแข่งกลางปีตอนนี้

เป็นระดับในซอยวัดบ้านใหม่ยายนุ้ย
บ้านใหม่ยายนุ้ยบ้านใหม่ยายนุ้ยกลางปรี
คุณส่งสนามเล็กก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสนามใหญ่ใช่ไหม

อ้าวคุณทำไมพูดถึงนกเขาทำไมพูดถึงนกเขา

อาจจะไม่ค่อยขันก็มาผึงแดดให้รู้สึกอบอุ่นร่างกายกันหน่อย
คนก็เหมือนกันโอ้โหภาคเหนือภาคอีสานนี่
หนาวเย็นกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับ
หลายคนก็สงสัยว่าอากาศเย็นอากาศหนาวกลางฤดูร้อนแบบนี้จะอยู่นานแค่ไหน

ส่งมาเชียงใหม่สารพีอากาศเย็นสบายค่ะ
เวลามีปรากฏการณ์กับดวงจันทร์ใหญ่มันจะมีสภาพอากาศแปลกเกิดขึ้น
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความแปลกที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกัน
จะมีอยู่กับเมืองไทยของเรายาวนานแค่ไหน
เดี๋ยวมาดูกันนะครับไปดูภาพแรกกันก่อนนะครับ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเป็นภาพถ่ายที่เราจะแสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
แน่นอนครับในช่วงที่มีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาปกคลุมเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่มีกลุ่มความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ถ้าหากเราดูภาพตรงนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าบริเวณตรงนี้นะครับ
ก้อนเมฆค่อนข้างที่จะ บางตานะครับกลุ่มเมฆฝนไปอยู่ในแถวบริเวณ ทางตอนบนของอินเดียซะส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนเมืองไทยเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มก้อนเมฆก็ยังค่อนข้างบางตานะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเอาเมฆออกไปนะครับเดี๋ยวมาดูฝนกันบ้าง
ฝนเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ในเมืองไทยของเรามีอยู่แค่จุดเล็กเท่านั้นนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนตอนบนภาคเหนือภาคอีสานค่อนข้างโล่งเพราะว่าถูกลมหนาวเข้ามาดูดกลืนความชื้นออกไปหมด
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับฝนตกจุดไหนบ้าง
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับตั้งแต่บริเวณจุดสุราธานีไล่ลงมาเลยนะครับ
จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับเช่นเดียวกันฝั่งอันดามันก็อยู่แถวบริเวณภูเก็ตพังงานะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับฝนเนี่ยจะอยู่คู่กับเมืองไทยของเราเนี่ยยาวนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ
คุณผู้ชมดูลูกศรที่เคลื่อนที่อยู่ตรงนี้ดีนะครับ
ลูกศรเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้มีทิศทางลงมาจากบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
แต่ว่าหลังจากช่วงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปกระแสลมที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้แถวบริเวณอ่าวไทยเนี่ยนะครับ
เริ่มมีการวกขึ้นไปแล้วก็เข้าไปสู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนก็จะทำให้ความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่เมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะทำให้มีลักษณะการเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
พรุ่งนี้ถ้าหากสังเกตเริ่มมีหมอกเกิดขึ้นก็แสดงว่าอุณหภูมินั้นจะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับ
ต้องระวังกันหน่อยในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นก็จะค่อยเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากในหลายพื้นที่บริเวณตอนกลางประเทศด้วย
อากาศก็จะร้อนกว่าช่วงก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับแต่ว่า อดใจรออีกสักพักหนึ่งนะครับ
คาดการณ์ว่าหลังสงกรานเนี่ยนะครับก็จะมีลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่าจะเจออากาศเย็นๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ไหนวันนี้เอานกเขามาให้กับคุณผู้ชมได้ชมไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับเขาหน่อยนะครับ
นกเขาที่ว่านี้เขามีลักษณะดีลักษณะเด่นอย่างไร
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับนกเขาที่ผมเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมในวันนี้เป็นนกเขาที่มีชื่อว่านกเขาชวานะครับ
ว่าเป็นนกเขาที่ได้รับความนิยมเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงแล้วก็ประกวดประขันในการแข่งขันกัน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเขามีความดีความเด่นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นกเขาชนิดนี้เนี่ยนะครับเป็นที่นิยมเลี้ยงกันในหลายประเทศเลยทีเดียวใกล้ๆประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนนะครับ
มีลักษณะเป็นสีเทาแก้มดำหางยาวประมาณ แปดถึงเก้า เซนติเมตร
เลี้ยง เพื่อที่จะให้ส่งเสียงไพเราะนะครับก็เลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์
ที่นิยมเลี้ยงกันต้องมีลักษณะแบบนี้
ขนขึ้นที่ปากขนงอกในปากขนสีขาวล้อมตานะครับ
ปากมีกลิ่นหอมเหมือนไม้กฤษณาหางยาวเส้นหนึ่งมี เส้นหนึ่งดำดินนะครับ
ขนลายเป็นก้นหอยเท้าแดงฝ่าตีนดำ
นี่คือลักษณะคร่าวที่เขาดูกันว่านกเขาชนิดนี้ดีหรือเปล่า
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการเพาะเลี้ยงกันนะครับ การเพาะเลี้ยงนกเขาเนี่ยนะครับนำนกเขาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใส่ในกรงนะครับ ปรับคู่สร้างคู่รัก
แล้วก็ให้เขาทำการผสมพันธุ์กัน
ทีนี้เขาจะออกไข่ประมาณ๑๓ฟองนะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน

ช่วงนกเขาที่จะไปแข่งขันจะไม่นิยมเอามาผสมพันธ
เพราะว่าจะทำให้เสียงของนกแผ่วลง
ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับสำหรับ
ใครที่อยากที่จะหาสัตว์เลี้ยงนะครับมาเลี้ยง
นกเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์นะครับ

เทคนิคเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เอาไปใช้กันได้นะครับ

จากจะต้องปรับตัวทั้งคนแล้วสัตว์เหมือนกันนะครับ

เดี๋ยวตอนนี้อาจจะต้องมีการปรับตัวเยอะหน่อย

ว่าช่วงสงการเรามีลุ้นว่าจะเจอแบบนี้อีก
งั้นเดี๋ยวคุณจะมาเตือนสภาพอากาศอีกครั้งนะหลัง
ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวหลังหกโมง

ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปวอร์มเสียงกันก่อน